ดูเหตุการณ์หนุ่มคลุ้มคลั่งกันหน่อย มันเกิดขึ้นที่นครนายก อืม
ครับ หนุ่มคนนี้เนี่ยคือคือเบื้องต้นเนี่ย
คือหลายคนเขาบอกว่าน่าจะสติไม่ดีหรือเปล่า
แล้วไปถือจอบอยู่กลางถนนเลย
บ้านแล้วเขาบอกเหตุการณ์ลักษณะเนี่ยโอ้ยมันเป็นมาหลายครั้งแล้วลองไปดูหน่อย
ลง ป้าไม่ได้ขี่ไปเลย ตรงไปได้ ไม่ตรงไปนู่นเลย เออ ไม่ต้องเลี้ยว ตรงไปนู่นเลย ไม่ตรงหรอกก็เลี้ยว เออเลี้ยวเลี้ยวได้เฮ้ยคาเกียร์ ออกซ้าย
มึงด่ากูก่อนนะ มาดิ มาดิ

โอ้ยเนี่ยยังไงอะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะมันเกิดขึ้นบนถนนสุวรรณสอนนะคะ
ก่อนถึงแยกช้างค่ะหมู่แปดที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
คนที่เห็นในคลิปที่วงสีแดงอยู่นั่นน่ะ
เขามีอาการคลุ้มคลั่งชื่อว่านายสมเกียจอายุสี่สิบหกปี
มีอาการป่วยจิตเวทมานานถึงสิบแปดปีแล้ว
แล้วก็อารวาสด่าทอญาติพี่น้องตัวเอง
ซึ่งญาติกันเนี่ยเขามีบ้านอยู่ติดกันสี่หลัง
บางครั้งก็ไปทำร้ายร่างกายเขาถือจอบไล่ฟาดรถยนต์เขา
ทางด้านของคนถ่ายคลิปซึ่งเป็นญาตินี่แหละค่ะ
คุณเนติลักษณ์ค่ะอายุสามสิบหกปีเขาเล่าแบบนี้ว่า
โอ้โหทุกวันนี้อยู่แบบหวาดระแวง
ห่วงความปลอดภัยของครอบครัวค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเอาจริงก็เป็นญาติกันอะ

ถือมีดเดี๋ยวจะมาทำร้ายเขา
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมฟังเขาเองเลยค่ะ
กินพูดอะไรมึงดู

ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าพี่ไปคุยกับเขาอะ ครับ อืมอืมอืม มาด่าผมตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าทำเงียบเฉยไม่รู้เรื่องอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าผมด่าพี่พี่พี่จะโกรธไหม ครับ แล้วด่าทุกวันอะ ไม่ใช่พ่อ
ดูอย่างนี้แล้วเหมือนเหมือนปกตินะ ใช่ผม เว้ย ใช่
รู้ว่าคนที่ไปไล่ฟันเขานี่เป็นน้องสาวตัวเอง
รู้ว่าน้องสาวเหมือนน้องสาวด่าเขา
เขาก็เลยแบบโอ้โหทำร้ายกลับเนี่ยนะ
แล้วเขารู้ไงรู้ไงว่าเป็นญาติกัน

ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลพรมณีค่ะ
นายจตุพรด้วงศรีผู้ใหญ่บ้านเขาบอกแบบนี้ว่า
เนี่ยตัวนายสมเกียจคนนี้เสื้อสีชมพูเนี่ยแหละคุณผู้ชม

ต้องบังคับเนี่ยโอ๊ยบังคับให้กินยาตลอดเลย

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเพราะว่าเขาเชื่อฟังผู้ใหญ่บ้าน
แต่ถ้าวันไหนขาดยาจะมีอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้
เพราะนายสมเกียจชอบทำไมรู้ไหมหูแว่ว
หูแว่วคิดว่าจะมีคนมาด่าตลอดเวลา
แล้วกลางคืนไม่ยอมนอน
จริงก่อนหน้านี้เคยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม

แต่สุดท้ายกลับมาเป็นอีกเพราะว่ามันไม่ได้มีการรักษาต่อเนื่อง
แสดงเมื่อกี้ที่บอกว่าน้องสาวด่านี่คือหูแว่ว

คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาชอบได้ยินหูแว่ว
แต่จริงแล้วไอ้สิ่งที่เขาได้ยินไม่มีใครพูดอะไร

ทีนี้ทางด้านของแม่ของนายสมเกียจกันหน่อยก็แล้วกัน
ของชายคนนี้คุณสังวานอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
บอกว่าโอ้ท้อใจนะทำงานไม่ได้นะ
แล้วตัวเองก็ป่วยเป็นมะเร็งอีกด้วย

ซึ่งลูกก็ด้านมาป่วยจิตเวทอีก
ที่ผ่านมาแม่บอกเลยลูกชอบเสพยาเสพติด
คือเคยเสพยาติดหนักมากประกอบกับเคยโดนทำร้ายด้วย
ตอนนั้นสมองได้รับการกระทบกระเทือน
แล้วก็มาป่วยจิตเวทแบบนี้
ส่วนสาเหตุที่นายสมเกียจลูกชายชอบไปทะเลาะกับญาติพี่น้อง
เพราะไปทวงเงินคืนแต่ถูกญาติด่า
แต่บางครั้งก็ชอบหูแว่ว
และที่สำคัญคุณก๊อฟเขาเคยบีบคอแม่ด้วย
เพราะไม่พอใจที่บังคับให้เขากินยารักษาจิตเวทนี่แหละ
แล้วก็ทั้งหลานทั้งแม่ทุกวันนี้อยู่กันอย่างหวาดระแวง
กลัวว่าจะถูกทำร้ายอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ป้าก็ตอนนั้น ได้ยินว่าเขาด่าเขาอะไรเพราะสาเหตุคือเป็น

มาสี่หมื่นตอนนั้นมันถูกหวยสองหมื่น
แล้วป้าก็ให้เขาเขายืมอะเขายืมแล้ว
เป็นคนไม่ยอมคน ไปขอเขาตอนเขากำลังกินเลี้ยงกันเยอะๆไม่น่าไปขอ ไม่รู้ไปแจกอะไร อันนั้นมันก็เป็นจุดจุดเริ่มต้นที่ทำมาให้ทะเลาะกัน ตอนนี้ก็คือกินยากินอะไรตลอดใช่ไหม หูแว่วใหญ่เลยคราวเนี้ย กินแต่ โดนชี้หน้าก่อนนะแล้วมันเด็ก
กับผมด้วยมีด ป้าปรับยาตอนเนี้ยนะเป็นฉีดยา เพราะยาเขาไม่กินอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือว่าถ้ามีใครที่มาทำให้พี่ให้พี่โมโหเนี่ย

ก็ต้องพาไปรักษาดูแลหน่อยแหละ ใช่แต่เขาก็ดูตอบคำถามได้นะ